เหตุภูเขาที่ด้านหลังของเราเนี่ย กลายเป็นภูเขาไฟแล้วมันเกิด ขึ้นในไทยคือที่จังหวัดนครนายกครับเออ
ครับ เขาชะพูเขาแหลมเขาตะแบกนะคะ ใช่ฮะคุณผู้ชมฮะ
เมื่อวานี้มีภาพที่เปิดเผยออกมาดูน่ากลัวมากนะครับเพราะว่า
ภูเขาทั้งลูกไฟลุกท่วมหมดเลยนะฮะเขาแหลมจังหวัดนครนายกนะครับ
เมื่อวานมีการพยายามจะควบคุมไฟที่มันลุกลามนะฮะแต่ปรากฏว่า
ไม่อยู่เอาไม่อยู่จนกระทั่งเผาผลาญไปทั้งลูกเลยฮะ
เราไล่เลียงเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมได้ทราบถึงเหตุการณ์เพลิงไหม้ภูเขาครั้งนี้นะครับ
โอ้คุณผู้ชมฮะมีทั้งภาพถ่ายทางอากาศและภาพถ่ายทางพื้นราบเนี่ยดูน่ากลัวมากนะฮะ
ใช่ค่ะ ไฟมันเผาไหม้ภูเขาทั้งลูกจริงๆนะครับ
แล้วก็อย่างหนึ่งผู้บัญชาการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าก็ยอมรับฮะ
ว่าเขาแหลมแห่งนี้โดนไฟเผาทั้งลูก
เป็นภาพเหตุการณ์ไฟที่กำลังโหมลุกไหม้เขาแหลมแล้วก็เขาชะพลูนะฮะ
หลังโรงเรียนนายร้อยจอปรจังหวัดนครนายกนะครับ
จนกลายเป็นภูเขาเพลิงหรือบางคนบอกโอ้โหยังกับภูเขาไฟเลยนะฮะ
เป็นภาพที่เกิดขึ้นมีรายงานกันมาตั้งแต่เมื่อวานนะฮะ
ไฟเริ่มปะทุขึ้นตั้งแต่วันอังคารที่ ยี่สิบแปด มีนาคมแล้วนะครับ
สาเหตุมีการคาดการณ์ว่าเกิดจากพายุฤดูร้อน

เกิดฟ้าผ่าลงมาบนเขาหลายจุดใช่

ในเขตตำบลสาริกาและตำบลเขาพระ
คาดว่าฟ้าผ่าน่าจะทำให้เกิดไฟไหม้
หลังจากนั้นก่อตัวเป็นไฟป่านะครับ
ก็เริ่มต้นตั้งแต่บริเวณเขาชะพลูนะฮะ
กระทั่งช่วงห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้
ไฟมันลุกลามเป็นวงกว้างจากเขาชะพลู
ลุกลามมาถึงตีนเขาแหลมคุณ
อุปสรรคที่สำคัญคือลมแรงฮะ
และทำให้เปลวไฟปะทุขึ้นเขาแหลมอย่างรวดเร็ว
อีกอย่างคุณเขาแหลมเป็นป่าย่า
ดังนั้นไฟมันลามอย่างรวดเร็วมากนะครับ
เจ้าหน้าที่ระดมรถดับเพลิงกว่าสิบคัน
เอามาระดมแล้วก็ป้องกันไฟตรงไหนคุณ

เพราะว่าบนเขาขึ้นไม่ได้
เจ้าหน้าที่ก็ไม่สามารถที่จะเดินเท้าขึ้นไปได้

พยายามกันขอบกันเนินเอาไว้
เพื่อไม่ให้ไฟมันลามมาถึงพื้นที่ของชาวบ้าน
หรือว่าพื้นที่ของโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้านะครับ

เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่สามารถควบคุมไฟเอาไว้ได้นะครับ
แล้วก็เกิดไฟป่าเพิ่มขึ้นอีกจุด
ลุกไหม้บริเวณเขาตะแบกติดกับเขาแหลม

คุณผู้ชมเขาตะแบกน่าสนใจมาก
เขาตะแบกไม่เคยเกิดเพลิงไหม้เลยแม้แต่ครั้งเดียว
และที่สำคัญเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์

ดังนั้นไอ้พวกนี้แหละมันจะกลายเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลยนะ
ใช่คุณผู้ชมฮะเมื่อวานเพจที่นี่นครนายก
มีการเผยแพร่ภาพนะครับว่าที่เขาตะแบกเนี่ย
มีสัตว์ป่าที่ได้รับผลกระทบแล้ว

นกฮูกตาโตตาปริบเลยนะฮะ
นี่คุณผู้ชมฮะนี่เป็นส่วนหนึ่งที่เขาบอกว่า
เขาตะแบกมีความอุดมสมบูรณ์อย่างมาก

หากใครพบเห็นสัตว์ป่าที่หนีตายออกมาจากเขาตะแบก
ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่หนึ่งนครนายก
หรือว่าสายด่วน หนึ่งสามหกสอง นะครับ
บอกว่าไฟมันเผาผลาญเขาแหลมทั้งลูกเลย
แต่ทีนี้มีความเป็นห่วงว่าไฟมันจะลุกลามลงมา
เพราะห่างจากตีนเขาหรือเนินเขาแหลมแค่หกร้อยเมตร
สามารถที่จะควบคุมเอาไว้ได้นะฮะไม่ให้เพลิงเนี่ย
มันเผาไหม้ลงมาถึงส่วนราชการและก็บ้านเรือนของประชาชน
คือบริเวณเนินเขาควบคุมไว้ได้ทั้งหมด
ส่วนนี้ครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกผู้ว่าบัญชาชวริน
ประสานกองทัพบกกรมป้องกันและบรรเทาสารภัย
ในการช่วยสนับสนุนเฮลิคอปเตอร์มาช่วยโปรยน้ำดับไฟป่าฮะ